ดูความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
มิลวัลรายวัชเฮดโค้ชทีมชาติไทย

ยังเลือกให้ใครนั้นที่จะเป็นมือหนึ่ง

ตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกนะครับเพราะว่า
ทั้งคู่เนี่ยทั้งศิวลักษณ์แล้วก็ชัดชัยถือว่า

หลังจากที่ในศึกฟุตบอลอาเซียนคลับสองพัน

ที่ติดภารกิจกับโอเอชลูเวิลต้นสังกัด
หลีกรองของเบลเยี่ยมนะครับ

ลักษ์เทศสูงเนินแล้วก็ชัดชัยบุตรพรมนะครับ

โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา

ดังนั้นครับรายวัชเองก็บอกว่า
ในช่วงฝึกซ้อมเนี่ยหากใครทำผลงานได้เข้าตาก็มีโอกาสสูงแล้วครับ
ที่จะได้ยึดตำแหน่งตัวจริงทีมชาติไทยนะครับ
เช่นเดียวกับผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆนะครับหากไทยทำผลงานได้ดีก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดตำแหน่งเป็นตัว
จริงได้เช่นกันครับไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับทีมชาติไทยในอาเซียนครับจะเล่นในบ้านสามนัดนะครับ
หลังจากที่ตีมอลเลสเตย์ขอสลับให้ไทยนั้นเป็นเจ้าบ้านแทนก็
คือในเกมวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับตามโปรแกรมแล้วเนี่ยต้องไป
ยือนติมอลเลสเตนะครับแต่ว่าสนามของติมอลเลสเตนั้นไม่พร้อมแล้วก็ไม่ผ่านมาตร

นะครับยังคงเล่นกันที่ประเทศไทยครับเจอกับอินโดนีเซียแล้วก็
จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ไปเยือนฟิลิปปินส์ในวันที่๒๑พฤศจิกายน
แล้วก็ปิดท้ายโปรแกรมในรอบนี้นะครับ
วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
เจอกับสิงคโปร์ในเกมเล่นที่ประเทศไทยครับ

คู่ระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือนะครับ

ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นนั้นนำอีรักษ์สามต่อ

เพราะว่าเราต้องเอาชนะให้ได้ในวันนี้
แล้วก็ลุ้นให้อีรักษ์นั้นไม่ชนะญี่ปุ่นนั่นเองครับ